ส่วนวันนี้นะคะชัดข่าวเที่ยงมาเริ่มกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ
เป็นเหตุปล้นนะคะซึ่งเป็นที่พักส่วนตัวของ
แต่ว่าก็ถูกปล้นไปนะคะเป็นเครื่องเพชรต่างแล้วก็ทรัพย์สิน

ตอนนี้ทางการฝรั่งเศสกำลังเร่งสอบสวน
แต่ว่าเบื้องต้นมีการตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่า
น่าจะเป็นคนในที่รู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดีครับ
หลังจากเกิดเหตุป้นกลางตึกเป็นกลางดึกนะครับ

เป็นทรัพย์สินส่วนตัวไปเกือบสี่ร้อยล้านบาท

แต่ว่ายังคงมีอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ผู้ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นฝีมือของคนในครับ
โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายได้ติดสินบนเจ้าหน้าที่

ก่อนจะบุกเข้าไปลงมือก่อเหตุ

เพื่อหาบ่อแสเพิ่มเติมที่สามารถเชื่อมโยงไปยังตัวผู้ก่อเหตุได้
แล้วก็จะยังไม่ตัดประเด็นหรือว่าบุคคลใดที่อยู่ในเหตุการณ์ออกไป
กว่าจะหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมได้อย่างชัดเจนครับ
แม้จะยังไม่มีการออกมาระบุเป็นที่แน่ชัด
คร่าวนะครับว่าเธอมีเครื่องประดับอย่างแหวนเพชรขนาดสิบห้ากรัฐ
แวนเพชรวงนี้มีมูลค่าราวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านบาททีเดียวครับ
รวมทั้งมีสร้อยข้อมือนะครับที่ประมูลมาในราคาประมาณสองล้านสองแสนกว่าบาท

ซึ่งบรรดาเครื่องประดับเพชรที่ถูกปล้นไปนั้น
เพื่อไปออกงานในครั้งนี้ด้วยครับ